ส่วนกรณีนะคะที่ไปพบศพคนงานก่อสร้างค่ะ

แล้วก็ทิ้งไว้ที่ห้องหมายเลขสามสิบสี่นะคะในแคมป์คนงานแห่ง๑
ที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
ตอนแรกเนี่ยนะคะคนที่แจ้งตำรวจให้ไปดูศพนี้ก็คือ
ภรรยาของผู้เสียชีวิต
และช่วงที่ตำรวจไปร้องห่มร้องไห้ค่ะ
แล้วก็บอกว่าค้นในศพเนี่ยไปเจอกระดาษใบหนึ่งเขียนไว้ว่า
มึงขออภัยนะคะมึงไม่จบกับเมียกูนะลาก่อน

สรุปสุดท้ายแล้วนะคะตำรวจเอาตัว
ภรรยาที่ร้องห่มร้องไห้ไปเค้นสอบ
เขานั่นแหละร่วมมือกับลูกชายซึ่งเกิดกับสามีเก่า
เป็นคนสังหารสามีใหม่

อ่าส่วนสาเหตุเกี่ยวกับเรื่องของชู้สาวนี่นะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะความคืบหน้าของคดีก็คือ
ตำรวจภูทรปากช่องนครราชศรีมานำตัวนางบุญภาเพชร
อายุห้าสิบสามปีไปชี้จุดเกิดเหตุหลังจากที่รับสารภาพ
ว่าวางแผนกับลูกชายของสามีเก่าฆ่า
นายประกอบชะบำรุงอายุสี่สิบห้าปีสามีใหม่
ภายในห้องพักคนงานก่อสร้างที่อำเภอปากช่อง
ตอนแรกพันรยาคนนี้ที่ไปแจ้งความว่าสามีเสีย
ทำเป็นร้องห่มร้องไห้
และหลังจากนั้นตำรวจหาหลักฐานอื่นไม่เจอจริง
ก็เลยนำตัวพันรยาคนนี้ไปสอบปากคำ

จนสุดท้ายค่ะนางบุญภายอมรับว่า
คนก่อเหตุก็คือลูกชายที่ชื่อว่านายสุชาติ
เกิดรีอายุสามสิบสามปีลูกชายเนี่ยเกิดกับสามีเก่านะ
และเธอก็ให้ข้อมูลกับตำรวจเพิ่มเติมเกี่ยวกับสาเหตุ
เธอบอกว่าเธออยู่กับ เธออยู่กินกับผู้ตายที่ชื่อว่าในประกอบ
เป็นสามีใหม่อายุน้อยกว่าสิบปีหลายปีแล้ว
แต่ช่วงหลังไปติดผู้หญิงคนอื่นไปมีกิ๊กอะ
ไม่ค่อยดูแลชอบทำร้ายร่างกายด้วย
ก็เลยโทรศัพท์ไปเล่าให้กับลูกชาย
ซึ่งก็คือนายสุชาติฟังนายสุชาติบอกเลย

หลังจากนั้นนะคะเนี่ยค่ะโทรไปเล่าให้กับลูกชายฟัง
หลังจากนั้นค่ะลูกชายมาเลยค่ะ
วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม
ซึ่งมันประกอบกับผู้ตายไม่สบาย
ตัวเองก็เลยเอายานอนหลับให้กิน
ลูกชายมาพร้อมกับแฟนสาวนะ
หลังจากนั้นแล้วพอผู้ตายกินยา
หลับไงเพราะว่าเป็นยานอนหลับไง

เขาก็ง่วงพอหลับไปลูกชายเข้าไปในห้องของผู้ตาย
โดยไม่ให้แม่เข้าไปไม่ให้แฟนสาวเข้าไป
แต่แม่ได้ยินเสียงการทุบอะไรสักอย่างอย่างแรงสี่ครั้ง
จนเวลาผ่านไปนายสุชาติแบกร่างของผู้เสียชีวิต
ห่อด้วยเสือพลาสติกเสร็จเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็เอาไปไว้ห้องหมายเลขสามสิบสี่ซึ่งเป็นห้องถัดไป
ห้องสามสิบสี่ไม่มีใครอยู่นะเป็นห้องร้างนะคะ
หลังก่อเหตุค่ะลูกชายที่ชื่อว่านายสุชาติพร้อมแฟนสาวเดินทางออกไป
แล้วก็เอาสร้อยคอทองคำของผู้ตายไปด้วยเนี่ยนะคะ
หลังจากการสอบปากคำตำรวจแจ้งข้อกล่าว
หาฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อนนะคะ
ส่วนในสุชาติลูกชายขออนุมสารออกหมายจับเรียบร้อยแล้ว
ส่วนอีกหนึ่งข้อหาเพิ่มเติมก็คือลักทรัพย์เพราะว่าทองของผู้ตายหายไปค่ะ

ทีมข่าวไปพูดคุยกับคนงานคนหนึ่งนะคะซึ่งรู้เรื่องด้วยเนี่ย
เล่าให้ฟังบอกว่าวันนั้นเห็นนางบุญพาตื่นขึ้นมา
แล้วก็มาบ่นกับเขานะทำเป็นบ่นนะบอกว่าสามีหายไปไหนไม่รู้
พยายามบอกให้คนอื่นช่วยกันตามหา
แต่ว่าตัวเธอเองนั่นแหละบอกว่าดิฉันสงสัยว่าสามีฉันจะอยู่ในห้องสามสิบสี่
ไปบอกคนอื่นแบบนี้และสรุปสุดท้ายแล้วเปิดเข้าไปก็เจอศพสามีจริง
พิรุษมันออกมาเองนะ เอาฟังเสียงเขาหน่อยค่ะ
ทำท่าตะลึงเลย แบบเดินไปเดินมาไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้ว
เลยถามว่าหาใครเราบอกว่าหาแฟนแล้วแฟนหายไปไหน
เขาหายไปตั้งแต่เมื่อคืนนี้ยังไม่เข้ามาเลยเขาว่าอย่างนี้
แล้วนี้ป้าพารู้ยังไงว่าเขาอยู่ห้องนี้ป้าพามาดูแล้วว่าเขาอยู่ห้องนี้แน่
แต่ป้าป้าทำไมไม่ผลักเขาว่าป้ากลัวผลักให้หน่อยเขาพูดอย่างนี้
มีอีกหนึ่งประเด็นนะคะที่คนงานร่วมแคมป์เนี่ยเขาบอกว่ามันน่าสนใจ
เพราะว่าก่อนหน้านี้นางบุญภาเคยปรับทุกข์กับเพื่อนร่วมงาน
ครับแค้นใจสามีไปมีกิ๊กไปมีผู้หญิงคนอื่นมันเจ็บใจ
ถึงขั้นเคยหลุดปากบอกว่าอยากฆ่าสามีฟังเสียงคนงานที่รับฟังปัญหานี้จากนางบุญภาค่ะ จ้ะ แกแกก็มาบ่นว่าแกแค้นแก เจ็บใจผัว
เฮ็ดกับเขาดีทุกอย่างผัวมาหักหลังแก้แค้นฉันสิฆ่ามันป้าพาป้าพาอย่าไปทำมันเลยถ้ามันเฮ็ดบ่ดีมันก็ได้บ่ดี ป้าว่าแก้มป้าบอกคนคน ป้าพาเนาะ ป้าพาก็บอกเราก็ว่าเราแค้นเราสิฆ่า ป้าพาแค้นขาเขาป้าพา จ้ะ
นำว่าจังสัน นายสุชาติลูกชายที่หลบหนีไปนะคะตำรวจได้
ข้อมูลว่าน่าจะไปกบดานอยู่ที่ภาคเหนือ
ถ้าจับกลุ่มตัวได้แล้วก็จะนำตัวมาสอบสวนขยายผลต่อไปว่า
นอกจาก ภรรยาของผู้ตายลูกชายผู้ตายแฟน
ลูกชายยังมีคนอื่นร่วมก่อเหตุด้วยอีกหรือไม่ค่ะ